ดูข่าวของครูชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติค่ะ
หลังจากที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยภรรยาของครูชนละทีบอกว่าได้กลิ่นนะ
เป็นกลิ่นทูบก็เชื่อว่าสามีน่ะมาหา
รวมถึงพาไปดูบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพ
คืนสุดท้ายก่อน ที่จะเก็บร่างเอาไว้ร้อยวันนะคะครับ
เพราะว่าบรรยากาศก็มีศิลปินในวงการมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ศิลปินนักร้องคุณทศพลหิมพาน
คุณรุ่งสุริยาคุณดาวมายุรีคุณฝนธนสุนทร
คุณสลักจิตดวงจันทร์แล้วก็มีศิลปินตลกมาเป็นจำนวนมากนะคะ
รวมถึงคุณหนึ่งจักรวาลเป็นโปรดิวเซอร์นักดนตรีชื่อดัง
ก็มาร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ครูชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติในคืนสุดท้าย
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะจัดงานที่วัดไร่ขิงสามพรานนครปฐม
นอกจากนี้ค่ะก็มีลูกศิษย์ลูกหามาร้องเพลง
เป็นการรำลึกถึงครูเพลงผู้จากไปแล้วก็เริ่มพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
เพลงที่ร้องเนี่ยก็จะมีเพลงดังนะคะ
อย่างล้นกล้าวเผ่าไทยน้ำตาอีสานพบรักปากน้ำโพ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอาลัยค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยทีมข่าวได้คุยกับภรรยาคู่ชีวิต
อย่างครูปุ้มศาสิวิมลนะคะก็เปิดใจบอกว่า
ยังรู้สึกใจหายอยู่เลยแต่ก็คิดว่าครูชนละทีไปสบายแล้ว
ที่ผ่านมาครูชนละทีก็ต้องทรมานมาก
หลังจากนี้ครูปุ้มบอกว่าจะเก็บร่างของครูชนละทีเอาไว้ร้อยวัน
รอวันพระราชทานเพลิงศพต่อไป
แล้วก็จะเก็บร่างเอาไว้ที่นี่แหละค่ะวัดไร่ขิง
รวมถึงเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปกราบ
ได้เข้าไประลึกถึงครูชนละทีได้ตลอด หนึ่งร้อย วันนะคะ
ครูปุ้มเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาที่ผ่านมาค่ะ ว่าครูปุ้มได้กลิ่นธูปที่บ้าน
ตอนนั้นครูปุ้มก็กำลังนั่งทำงานอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
พอได้กลิ่นทูบก็พูดออกมาลอยบอกว่าพ่อ
ไม่ต้องห่วงปุ้มนะปกติก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ย
เธอจะเคาะเรียกครูกลับบ้านตลอดก็เลยทำให้รู้สึกว่าครูก็ยังอยู่ใกล้
แล้วความรู้สึกสุดท้ายที่อยากบอกกับครูก็คือ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนปุ้มก็รักพ่อเสมอนะคะ